แต่ว่าแสนน่ารักมากเลยนะคะ
พาไปดูความแสบนิดนึงของเจ้าหนูเรสซิ่งนะคะ

อย่างก่อนหน้านี้เป็นคลิปที่หลายคนแชร์กันเยอะแยะเลย
เมื่อแม่แพทย์เนี่ยเขากำลังรีวิวอาหารใช่ไหม
แล้วพูดว่าอาหารเนี่ยสำหรับคนโสด
น้องเลสซิ่งโผล่มาด้านหลังจ้ามาจากไหน
แกล้งแม่หรือพูดความจริง
อีกแล้วแล้วเขาบอกว่าอะไรเด็กอะนะไม่โกหกนะแม่นะ
นะคะก็โป๊ะหนึ่งไปแล้วจ้ะ

ถ่ายคลิปขอกำลังใจจากลูกชาย

ด้วยหน้าแบบเทลนแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

เด็กสมัยนี้คว้าโทรศัพท์ไปถ่ายติ๊กต๊อกเอง

กดเปิดเพลงใส่ฟิลเตอร์
คุณดูซะก่อนเล่นเองแบบนี้ไม่ต้องมีใครสอนแล้วนะ

เออนะคะแล้วก็วีรกรรมสุดแสบล่าสุดก็คือ
การไปเอารองเท้าส้นสูงของคุณแม่มาใส่

บอกเลยว่านี่เดินรอบบ้านเลย

เท้าส้นสูงก่อน มาเร็ว ไปกันค่ะ

ก็ลังเลไปสิรัตนามานี่ รัตนามานี่เร็วแม่

ต้องพักก่อน แม่บอกให้เธอพักผ่อน
ไม่เอาไม่ใส่เลย

ในบ้านรองเท้าแม่เต็มไปหมดไง

แล้วก็แม่แพทย์จ๋าคู่นี้เตรียมซื้อรองเท้าใหม่ได้เลยนะ

ส้นศึกมีอยู่เลสซิ่งสวมบทเป็นหมอปลานะ

รัตนาอยู่นะเออ อินเทนมากเธอเด็กสมัยนี้แบบ